เป็นปีทองนะครับของคนชื่อเมทั้งรัชนกอินทนนท์และคนนี้โปรเม
เราพูดถึงวันแม่ซะหน่อยนะครับยังเลยมาได้ไม่กี่วันนะครับ
แม่ไปอยู่ที่บราซิลแข่งขันโอลิมปิกนะครับไปดูหน่อยนะครับว่าครั้งหนึ่งแม่ของน้องเมย์เคยเสียสละให้เธอและวันนี้เธอประสบความสำเร็จครับ แม่ไม่เคยถามว่าทำไมถึงตีไม่ดี
แล้วแม่ก็ไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาตีดี

แล้วก็ไม่ว่าชีวิตมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ามันจะแย่
เราจะมีแม่ที่อยู่ข้างแล้วก็เข้าใจเราในทุกช่วงเวลาของชีวิต
ความรักของแม่คือความรักที่ยิ่งใหญ่
เสียสละได้แม้กระทั่งสิ่งที่ตัวเองรัก
นี่ก็คือคำนิยามความรักที่คุณแม่ของเธอ
มีให้กับเมเอเรียจุธานุการ
โปรกอล์ฟสาวมือสองของโลกในปัจจุบัน
กลับไปสมัยที่เธออายุเพียงสิบปี

ตัดสินใจทิ้งกิจการร้านขายอุปกรณ์กอล์ฟ
ที่เป็นเสมือนรายได้หลักของครอบครัว

ก้าวมาเป็นโปรกอล์ฟชั้นนำของโลกในอนาคต

จะสร้างผลสำเร็จให้กับลูกของตัวเองหรือไม่

นี่คือความเสี่ยงที่ครอบครัวต้องเผชิญในช่วงแรก
บอกค่ะก็จะมีแบบบางคนแบบ

ต้องทำแบบขายของให้ลูกไปเล่นกอล์ฟ

เขาเป็นคนที่มีความเชื่อในตัวลูกอะ

แค่เห็นแม่ยิ้มที่ผ่านมาที่มันจะเหนื่อยมันก็หายเหนื่อย
ส่งผลให้เวลาที่เธอและคุณแม่จะอยู่ด้วยกัน

อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เธอเสร็จสิ้นจากการแข่งขัน
เธอก็จะกลับไปอยู่กับคุณแม่ที่สหรัฐอเมริกา
ขณะที่คุณแม่เองก็มักจะเดินทางมาให้กำลังใจลูก
ขอบสนามเวลาที่แข่งขันเช่นเดียวกัน
สิ่งที่คุณแม่บอกกับเมย์ก็คือการทำทุกวันให้ดีที่สุด
เพราะทุกสิ่งที่ทำในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคตข้างหน้า
ที่คุณแม่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อผลักดันให้ลูกสาวประสบความสำเร็จในวันนี้
เขาเลยเชื่อมั่นในตัวลูกตลอดเวลา

แล้วก็ถ้ามีคนถามเขาว่าเขาภูมิใจในตัวลูกไหม

เขาจะบอกว่าเขาไม่เคยภูมิใจในตัวลูกมากขึ้น

ตั้งแต่วันที่ลูกเกิดตั้งแต่วันที่เขาได้ดูแล
แล้วก็วันที่เมย์ตีแย่ที่สุดหรือว่าวันที่เมย์ตีดี

เพราะไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่ภูมิใจตัวลูก
สิงหาคมของเมเอริยาอาจไม่ใช่วันสำคัญพิเศษมากนัก

เพราะทุกวันของโปรเมมีคุณแม่นรมนตันติวัฒนาศุกร์
เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ
นี่คือตัวอย่างสายสัมพันธ์แม่ลูกที่อาจไม่จำเป็นต้องแสดงออก
แต่รับรู้ด้วยใจถึงใจ
แม้วันแม่ปีนี้สองแม่ลูกอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกัน
แต่อย่างน้อยโปรเมก็ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีอยู่เสมอ
เพื่อตอบแทนคุณของแม่ผู้เสียสละทำให้เธอมีวันนี้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน